เอาคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุเหตุ
ก็เอาภาพกล้องวงจรปิดอันนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดู
จังหวะที่รถคันนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนเขาพยายามจะหลุดโค้ง

แต่มันหลุดฟึ๊บแล้วไปชนกับอะไรกันบ้าง

นี่แหละค่ะจังหวะตอนที่ชนเนี่ยเอางี้คุณผู้ชมลองดูกล้องอะ
เป็นกระบะเหมือนตู้ทึบส่งของอะค่ะสีขาวคนนั้นแล้วพี่ผู้ชาย
อยู่หน้ากล้องเสื้อสีแดงเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวตกใจมากแล้วพอเห็นจังหวะชนปุ๊บรีบวิ่งเข้าไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือภาพหลังเกิดเหตุแล้วค่ะดูสภาพซะก่อน
พอดูจากกล้องแล้วก็ต้องไปดูว่าหลังเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สรุปเจ็บสองคนนะคะในรถคันนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยที่หลังจากชนแล้ว
พอเขาหลุดโค้งเขาไปชนกับคล้ายเหมือนเป็นโรงจอดรถ
แล้วมันก็มีป้ายจราจรอยู่ตรงนั้นเสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวแถวนั้นเลย
เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้แถวนั้นทั้งหมดเขาภาวะวิ่งหนีกันวุ่นเลย
เพราะอะไรควันคุณผู้ชมลองดูควันคือควันมันออกมาจากตัวรถนะคะ
แล้วเนี่ยมันคล้ายกับเหมือนกับจะระเบิดย่างกับในหนังเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
แล้วก็พบคนบาดเจ็บสองคนค่ะคนนึงเนี่ยติดอยู่ในรถนะคะ
ส่วนอีกคนเนี่ยเขากระเด็นคือแรงกระแทกมันคงกระแทกแรงมาก
ก็กระเด็นออกมาจากนอกตัวรถค่ะ
สภาพไม่ต้องพูดถึงพังยับเยินนี่ตอนเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปทำการช่วยเหลือค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าน่าจะเกิดจากการหลุดโค้ง
แล้วไปชนโรงจอดรถของชาวบ้าน
ซึ่งก่อนจะไปชนลงจอดรถก็ไปชนป้ายจราจรก่อน
คนขับเนี่ยแผลชะกันเลยนะคะมีบาดแผลอยู่ที่บริเวณหน้าผาก
ฉีกขาดลึกและอีกคนนึงที่กระเด็นออกมาจากตัวรถเนี่ยก็บาดเจ็บไม่ต่างกัน
สองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลำดวนอย่างเร่งด่วนค่ะ
ทางด้านของพี่ท่านหนึ่งที่อยู่แถวนั้นเป็นบ้านใกล้กัน
เล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังนั่งเล่นกับครอบครัวอยู่ข้างบ้าน
ได้ยินเสียงรถวิ่งมาด้วยความเร็ว
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ

ปรากฏเห็นควันมันออกมาจากตัวรถ
ซึ่งเขาก็กลัวว่ามันจะมีอะไรระเบิดออกมาหรือเปล่า
ลองฟังเสียงพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ
พอชนเสร็จปุ๊บรถมันก็มันพลิก
พลิกหมุนไปน่าจะอยู่สองสามรอบนะครับ
คือพอผมไปเห็นปุ๊บ
รถมันก็หงายท้องเอียงแล้วก็มีควันขึ้น
แต่เราจะไปช่วยคนเจ็บดึงออกมาก็
รถก็ทับคนเจ็บอยู่ก็ ดึงออกไม่ได้
ต้องรอรอกู้ภัยมาอย่างเดียวครับ

ก็รถคันดังกล่าวถือว่าขับเร็วไหมครับ

ก็น่าจะอยู่ที่ร้อยยี่ขึ้นนะครับ

ทีนี้ตำรวจค่ะก็เก็บหลักฐานที่เกิดเหตุนะคะ

สรุปแล้วเนี่ยเกิดจากว่ารถมันมาด้วยความเร็วสูงควบคุม
รถไม่อยู่หรือเสียหลักหรือหลับในหรืออะไรหรือเปล่าค่ะ
ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ